คุณผู้ชมคะไปดูความเคลื่อนไหวที่เชียงรายกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวใหญ่แหละเพราะว่าเขาร่วมกันทำบุญ
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ชาวเชียงรายทำบุญใหญ่ก็คือพิธีบวงสวงขอขมาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากนี้ก็เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากภารกิจ
นำหมูป่าออกจากถ้ำก็คือ สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงรายค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
วันนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับประชาชนชาวเชียงราย
เรียกว่านับพันคนเลยนะครับเดินทางมาร่วมในพิธีทำบุญ
ส่วนหนึ่งก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเวียรบุรุษของถ้ำหลวงแล้วก็เป็นการทำพิธี
ตามความเชื่อของชาวล้านนาในการทำพิธีปิดปากถ้ำหลวงด้วยนะครับ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพิธีก็เริ่มขึ้นเวลาประมาณเก้านาฬิกาครับ
โดยมีการแสดงตีกลองสะบัดชัยแล้วก็ฟ้อนอวยชัยขันดอกอย่างสวยงาม
สร้างความมือหาให้กับนักข่าวชาวต่างชาตินะครับด้วยการพ่นไฟในการแสดงกลองสะบัดชัย
ตามแบบวิถีชาวล้านนาด้วยนะครับจากนั้นเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ในฐานะอดีตผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหา สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงนะครับ
ก็เป็นประธานจุดเทียนทำพิธีขึ้นเท้าทั้งสี่
หรือสักการะเช้าจตุโลกบาลจากนั้นก็จะเป็นพิธีบวงสวง
โดยมีเครื่องบวงสวงเป็นบายสีสิบอันแล้วก็มีบายสีใหญ่เป็นรูปพญานาคสามเสียน
แล้วก็มีเครื่องคาวหวานผลไม้จำนวนมากส่วนใหญ่จะจัดสิบสามชุด
ตามจำนวนผู้ประสบภัยโดยนายนรงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
และนายประจนปรัชสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายคนใหม่
ก็ได้ร่วมกันจุดทูบเทียนเครื่องบวงสวง
จากนั้นนายนิพนธ์อ้ายชัยผู้ทรงคุณวุฒิแนวทางปฏิบัติของสังคม
ประเพณีวัฒนธรรมและการศาสนาความเชื่อของล้านนา
เป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงตามลำดับครับ จากนั้นเวลาสิบนาฬิกาเก้านาที
รวมถึงพระเถรานุเถระจากนครนายกและอุดรธานี

ร่วมพิธีด้วยได้สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความ
เป็นสิริมงคล แล้วก็สวดมาติกาบังสกุล อุทิศส่วนกุศลแด่นาวาตรีสมานกุนัน
หน่วยซิลที่อาสาเข้าไปช่วยภารกิจนำพาสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
และเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ภายในถ้ำ โดยพิธีการครั้งนี้มีชาวเชียงรายร่วมใจกันเข้าร่วมพิธีนับพันคนเลยนะครับ
เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
จะได้นะครับ เหมือนหนึ่งว่าขอขมาท่าน อรุกขเทวดาตลอดเทวดารักษาป่าภูเขาในถ้ำต่างๆนะครับ
เราอาจจะได้ร่วมเกิน ทั้งที่ได้เจตนาบนนี้เจตนารับหลังนะครับ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็จะได้ให้ท่านได้อภัย และส่วนหนึ่งนะครับ
ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณของ วีรบุรุษของเรานะครับ
ดังที่เราทราบนะครับคือจ่าแซม
ให้จิตวิญญาณของทุกดวงทุกท่านและทุกคนที่ได้รับแล้วนะครับ
ไปสู่สุขติในสวงสวรรค์สัมปรายภพ
ในช่วงตอนบ่ายจะมีพิธีขั้นตอนหนึ่งครับ
ทางภาคเหนือเรียกว่าทำพิธีถอดถอน

มีพระท่านจะมาถอดถอนคือ
เชิญดวงวิญญาณของจ่าแซม

ให้ไปรับบุญกุศลตลอดถึงสิ่งที่

และผู้ที่นะครับมีส่วนร่วม

อย่าได้เป็นสัมภเวษีพูดผีปีศาจใด
อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการทำครั้งนี้ครับ
เรียกว่าวันนี้ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนจิตอาสา
มาร่วมพิธีกันเยอะจริงจริงนะครับเต็นต์ที่จัดไว้แล้วก็ที่นั่งที่จัดไว้ให้นั่งเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ
ยังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ยืนแล้วก็นั่งได้เข้าร่วมพิธีกันทุกคนนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ทุกคนก็ได้มาร่วมกันทำความสะอาดนะครับ
วันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญครั้งใหญ่ด้วยเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของจ่าแซมนั่นเองนะครับ
รวมถึงญาติของทั้งสิบสามคนวันนี้ก็มาร่วมพิธีสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่จะใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีนะครับ
มีเจ้าหน้าที่จัดเต็นต์ไว้ให้นั่งร่วมพิธีบริเวณด้านหลังเครื่องบวงสวงครับ
ขณะนี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีในช่วงเช้าแล้วนะครับ
ก็เป็นเวลาที่ทุกคนจะได้ร่วมกันถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์นะครับรวมถึงจิตอาสาประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะรับ
ทานอาหารกลางวันกันก่อนนะครับเพื่อที่จะรอพิธีเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับจะมีพิธีปิดปากถ้ำโดยอารัธนานิมนต์พระสงฆ์ยี่สิบแปดรูปมาสวดถอนแล้วก็ปิดปากถ้ำนั่นเองครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะเป็นพิธีเกิด
วันอาทิตย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บ
สิ่งที่ต่างที่อยู่ในถ้ำวันนี้ยังทำงานต่ออีกหนึ่งวัน
ใช่ค่ะก็ช่วยกันฟื้นฟูกันไปทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ